คุณผู้ชมค่ะไปดูต่อกันที่สาวสวยหุ่นดีคนนี้กันบ้างดีกว่านะคะ
มี่คาเวลค่ะบอกเลยว่าหัวใจตอนนี้ชุ่มฉ่ำยิ่งกว่าสายฝนอีกนะจ๊ะ
นี่แหละค่ะวันก่อนเห็นโพสต์รูปอยู่นี่ไงรูปนี้เลย
ดูแล้วมันก็น่าสงสัยอยู่นะว่ามื้อดินเนอร์พรีเบิร์ตเดย์ของเธอเนี่ยไปกับใคร
เพราะว่ามีคนจับสังเกตได้ว่าในภาพที่เธอโพสต์เนี่ยนะคะมีเงาคล้ายผู้ชายอยู่
แหมสงสัยเก่งสงสัยยันเงาเลยทีเดียว
แซมมี่ก็บอกว่าเงาในภาพเนี่ยคือหนุ่มคนรู้ใจของเธอจริงค่ะ
แต่ว่าขออุบเอาไว้ก่อนละกันสำหรับใครที่อยากจะรู้ว่าไปกับใครมา
ส่วนจะเปิดตัวตอนไหนให้เธอมาบอกเองละกันค่ะ
เรายังไม่ได้โฟกัสเรื่องนี้เท่าไหร่ไม่เคยมานั่งคุยว่าจะต้องเป็นอะไร
หรือจะต้องคนที่อยู่รอบข้างไม่จำเป็นจะต้องมีสถานะเสมอไปอะไรอย่างเงี้ย
ขอแค่รอบตัวเรามีคนดีๆมีคนที่คอยหวังดีกับเราอะไรอย่างเงี้ย
ก็สนิทค่ะก็สนิทในระดับหนึ่ง
รู้จักกันมาสักพักใหญ่แล้วค่ะรู้จักกันมาสักพักแล้วเป็นคนคนนอก
คาดหวังอนาคตดีกว่าก็แค่ปล่อยให้เวลามันทำงานของมันไปแหละ
แล้วก็ ก็จริงทุกครั้งเวลาไปไหว้พระเราก็จะอธิษฐานไว้แบบ
ขอให้คนที่เขาคิดดีคนดีอยู่กับเรา
ถ้าเกิดว่าใครที่คิดไม่ดีหรือแบบไม่หวังดีกับเรา
ก็ขอให้เขาแบบหายไปอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวมารอดูกัน